ครับ ว่ากันด้วยเรื่องของโควิดสิบเก้าเลยก็แล้วกัน ค่ะ
อ่าดูตัวเลขวันนี้แล้วต้องบอกว่าน่าตกใจ คือหลายคน
ช็อกอะค่ะเพราะว่ามันสูงมาก ถูกต้องการระบาดในรอบ
เนี่ยฮะรอบใหม่เนี่ยที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ตลาดกลาง
กุ้งสมุทรสาครแล้วก็บ่อนการพนันต่างในพื้นที่ทางตะวันออกเนี่ย

แต่ตัวเลขวันนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ
ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบเก้า รายนะฮะ

นี่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นการติดเชื้อในประเทศ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ราย
สถานกักกันของรัฐเนี่ยหกราย
เป็นแรงงานต่างด้าวจากการตรวจคัดกรองเชิงรุก สิบหก รายนะฮะ
ทำให้ตอนนี้นะครับไทยเรามีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สะสมตั้งแต่รอบแรกเลยนะฮะ
จนถึงรอบนี้ด้วยนะครับทั้งหมด เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม รายนะครับ
มีผู้เสียชีวิตเพิ่มสองนะครับ ทำให้ยอดรวมผู้เสียชีวิต หกสิบสาม ราย
ขณะเดียวกันนะครับตอนนี้นะครับมีจังหวัดที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งหมด ห้าสิบสาม จังหวัดนะครับ
เพิ่มขึ้นมาสองจังหวัดคือลำพูนและสะแก้ว
หลังจากที่การระบาดรอบนี้ลำพูนกับสะแก้วยังไม่มีใครติดนะฮะ
แต่วันนี้พบผู้ติดเชื้อแล้วนะครับก็เลยมีห้าสิบสามจังหวัดนะครับ
ผู้ที่ติดเชื้อ สองร้อยห้าสิบเจ็ด รายจาก สองร้อยเจ็ดสิบเก้า รายในวันนี้
เป็นผู้ติดเชื้อในประเทศเชื่อมโยงกับสมุทรสาครสามราย
ระยองสองรายชนบุรีหนึ่งรายสถานบันเทิงชุมชนอาชีพเสี่ยงสิบหกราย
กำลังสอบสวนโรคกันอยู่สองร้อยสามสิบห้าราย นะฮะและกระจายกันอยู่นะครับทั้งหมดเก้าจังหวัดนะครับ ค่ะ
สมุทรสาครแปดสิบเก้าชลบุรีห้าสิบเอ็ดระยองสามสิบเจ็ด จันทบุรียี่สิบเก้า
สมุทรปราการสิบสาม ตราดเจ็ดกรุงเทพหกสะแก้วสองฉะเชิงเทราหนึ่ง
บางส่วนก็รู้แล้วว่าไปติดมาจากไหนอย่างไร
ที่เหลือเนี่ยสองร้อยสามสิบห้าเนี่ยเดี๋ยวต้องสอบสวนโรคกันต่อ
ตามกันอยู่ว่าไปไหนมาไหนกันบ้าง ถูกต้องนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตสองศพในวันนี้นะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับ
คนหนึ่งก็ถือว่าเป็นผู้เสียชีวิตรายที่หกสิบสองนะครับ
เป็นผู้ชายไทยอายุสี่สิบสี่ปีมีประวัติเกี่ยวกับโรคอ้วน
แล้วการเดินทางเนี่ยยี่สิบธันวาคมไปเที่ยวร้านอาหารกึ่งบาร์ในกรุงเทพ
ธันวาคมมีไข้มีน้ำมูกยี่สิบแปดธันวาคมเนี่ยมีอาการเหนื่อยหอบ
ธันวาคมรู้สึกเหนื่อยหอบมากขึ้นไปตรวจที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์
เพื่อใช้ใส่ท่อช่วยหายใจทำให้ใช้เวลานานในการใส่ท่อหายใจด้วยนะครับ
ผลตรวจพบเชื้อโควิดตอนสี่ทุ่มวันนั้นนะครับสามสิบธันวาคม
ธันวาคมผู้ป่วยอาการไม่ดีขึ้น มีอาการลักษณะ หัวใจล้มเหลวด้วย
ส่งต่อไปโรงพยาบาลจุฬาเวลาประมาณสิบห้านาฬิกาแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
มีผู้เสี่ยงสูงในครอบครัวเจ็ดคนด้วยกันในโรงพยาบาลอีกหกคนนะครับ
รายที่หกสิบสามที่เสียชีวิตเป็นชายไทยอายุเจ็ดสิบปีนะครับอยู่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
เป็นผู้ป่วยที่เคยรายงานมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
เขามีการลักลอบเดินทางเข้าประเทศไทยผ่านทางช่องทางธรรมชาติ
เมื่อยี่สิบเก้าพฤศจิกายนแล้วมาพักอยู่ที่ตำบลท่าสายลวด
วันที่สองธันวาคมลูกสาวกลับมาจากกรุงเทพไปดูแล
วันที่สี่ธันวาคมมีอาการเหนื่อยไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชน
แต่อาการไม่ดีขึ้นเลยถูกส่งต่อไปโรงพยาบาลรัฐ
ธันวาคมที่ถูกส่งต่อไปโรงพยาบาลรัฐนะฮะ
แล้วก็รักษาโควิดมานะครับแต่ว่ามีอาการปอดอักเสบร่วมด้วยนะครับ
ระบบทางเดินหายใจล้มเหลวด้วยและเสียชีวิตลงเมื่อยี่สิบสองนาฬิกาเมื่อวานนี้
นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบค บอกว่าสิ่งที่สบคพูดคุยกันในตอนนี้ก็คือ
คงต้องขอความร่วมมือกับจังหวัด ให้ดำเนินมาตรการเข้มในพื้นที่ ซึ่งณขณะนี้มีอยู่ เก้า จังหวัด
จังหวัดนี้เนี่ย สบคจะแจ้งไปยังจังหวัดนะฮะไปยังท่านผู้ว่านะครับ
ว่าจะต้องมีมาตรการเข้มแล้วล่ะได้แก่กรุงเทพมหานครสมุทรสาคร สมุทรปราการสมุทรสงคราม
นครปฐมนนทบุรีปฐุมธานีชนบุรีและจังหวัดระยอง
ถามว่ามาตรการเข้มยังไงบ้างก็อย่างเช่น สถานบันเทิงนี่คงต้องปิดแล้ว นะฮะ
ร้านอาหารขอให้ซื้อกลับบ้านได้เท่านั้น ไปทานที่บ้านได้เท่านั้นนะครับ
แล้วก็ให้ทุกจังหวัดเฝ้าระวังเชิงรุกในกลุ่มของผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่ระบาดด้วย
ไม่ว่าจะเป็นสมุทรสาครชนบุรีจันทบุรีระยองกรุงเทพและปริมณฑล
รวมทั้งต้องตรวจค้นหากลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสติดเชื้อได้ในทุกจังหวัด
ซึ่งแต่ละจังหวัดต้องทำงานหนักมากขึ้น
ส่วนคนไทยเองก็ต้องปรับตัวแล้วในตอนนี้นะครับ
จะอยู่กันเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้วครับคุณหมอทวีสินบอก ตอนนี้ น่าจะต้องมีการขอความร่วมมือกับทางจังหวัดโดยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด รับคำสั่งจากทางท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ไปสื่อสารกับจังหวัดขอมาตรการเข้ม ในกรุงเทพมหานครบวกกับอีกแปดจังหวัดนะครับก็คือสมุทรสามสมุทรนะครับสมุทรสาครสมุทร
แล้วก็นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี ชลบุรี ระยอง
จังหวัดบวกกรุงเทพมหานคร
ขอให้มีการปิดสถานบันเทิงนะครับ
ร้านอาหารเนี่ยขอให้ใช้เป็นเพียงแค่สถานที่ซื้ออาหาร
แล้วก็นำกลับไปรับประทานที่บ้านนะครับ
เพราะว่าสถานที่ ร้านอาหารอะไรทั้งหลายเนี่ย
แล้วก็ลองฝอยน้ำลายทำให้เกิดการติดเชื้อได้
ถ้าฟังจากโฆษกสบคก็จะชัดเจนนะครับ ค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูกราฟิกดูเพจของเราอีกสักครั้งนะครับ
จังหวัดนะฮะที่ทางสบคจะแจ้งไปยังจังหวัดว่าต้องมีมาตรการเข้มข้นแล้วล่ะ

เพราะฉะนั้นจากนี้ไปท่านที่อยู่ในจังหวัดเหล่านี้ท่านรอฟังประกาศของทางจังหวัดของท่าน

แต่ว่าสบคแนะนำไปว่าอย่างน้อยเนี่ยคุณต้องปิดสถานบันเทิงแล้ว

เทคผับบาร์สถานบริการคาเฟ่ ร้านนงร้านนวดต่าง
มีดนตรงดนตรีอะไรพวกนี้อันนี้ต้องปิดแล้วล่ะ
ร้านอาหารคุณก็ยังเปิดได้อยู่ขายอาหารขายข้าวปลาอาหาร
แต่เอาไปทานที่บ้านอย่างเดียว ไม่ให้นั่งทานที่ร้านแล้ว
ท่านท่านจำภาพได้ก็คือการระบาดในรอบแรกช่วงต้นปีที่ผ่านมาถึงกลางปี
ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าแต่ละจังหวัดเขาจะมีมาตรการเข้มมากเข้มน้อยแบบไหนเนี่ย
ท่านรอฟังจังหวัดของท่านก็แล้วกัน
เดี๋ยวคงจะออกมาภายในวันนี้พรุ่งนี้ยังไงเนี่ยแหละครับ
ขณะที่โฆษกสบคบอกว่าเราอาจจะมีข่าวร้ายเกี่ยวกับเรื่องของโควิดเยอะหน่อยในช่วงเวลานี้
แต่ข่าวดีมันก็ยังมีอยู่บ้าง
อย่างเช่นวัคซีนนะหลายประเทศเขาก็ฉีดกันไปแล้ว ใช่
ของไทยมีข่าวว่าจะมาสักประมาณกลางปีหน้า
ช่วงกุมภาพันธ์ก็น่าจะมาถึงแล้ว

แต่ว่าสบคคงไปจัดกลุ่มนะฮะ
จะกระจายไปให้กลุ่มไหนที่จำเป็นอะไรก่อนสำหรับการฉีดวัคซีนนะครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้วันนี้เนี่ยมีการแถลงสถานการณ์โควิดสองรอบด้วยกันนะครับ

วันนี้ค่ะมีช่วงบ่ายค่ะแถลงความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่ง
โดยในแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวรผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไป
ปฏิบัติหน้าที่รองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะ
ก็ออกมาพูดถึงกรณีการระบาดในสถานบันเทิงแล้วก็ร้านอาหารที่ย่านบางพลัดกรุงเทพค่ะ
โดยบอกว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยพบเพิ่มเป็น สี่สิบแปด รายจากเดิมที่มีอยู่ สี่สิบสาม รายนะคะ
ถ้ารวมผู้ติดเชื้อรายแรกข้อมูลจากวันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม
ก็รวมเป็นสี่สิบเก้ารายค่ะ
โดยเหตุการณ์นี้ไล่เรียงไปพร้อมกันนะคุณผู้ชมเริ่มตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมค่ะ
พบผู้ชายป่วยแล้วก็ตรวจพบเชื้อ
จากนั้นก็ขยายผลไปพบว่าเพื่อนร่วมงานในสถานที่ทำงานเดียวกัน
ก็คือร้านอาหารแซ่บอีสานร้านอีสานกรองแก้วแล้วก็ร้านน้องใหม่พลาซ่า
พนักงานร้านเนี่ยตรวจพบโควิดลูกค้าก็ติดตามไปด้วย
แล้วก็ลามไปที่จังหวัดใกล้เคียงอย่างนนทบุรีแล้วก็นครปฐมค่ะ
ทีนี้วันนี้เนี่ยเรามีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มสองรายใช่ไหมคะ

ในสองเนี่ยคือชายไทยวัยสี่สิบปีสี่สิบสี่ปีที่เสียชีวิตเมื่อวานที่ว่าเป็นโรคอ้วนนะคะ
อันนี้ค่ะก็เป็นหนึ่งในกลุ่มตรงนี้ด้วยนะคะ
เขาบอกว่าเป็นตัวอย่างของการป่วยที่นำมาซึ่งอาการรุนแรงในเวลาอันสั้น
เพราะฉะนั้นขอย้ำเตือนแบบนี้นะคะว่า
ผู้สูงอายุ เด็กหญิงตั้งครรภ์คนที่มีโรคประจำตัวโรคปอดโรคเบาหวาน
ถ้ามีอาการทางเดินหายใจเมื่อไหร่ต้องพบแพทย์ทันทีนะคะ

จากประวัติเนี่ยพบว่ามีการป่วยมาแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม
หลังจากที่ไป รับประทานอาหารที่ร้านแห่งนี้ในวันที่ ยี่สิบ นะครับ
จึงมีคำแนะนำสำหรับประชาชนนะครับ ถ้าหากเป็นผู้ที่มีประวัติเสี่ยงนะครับ

การพบผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า มาก่อน
แล้วต่อมาในระยะ สิบสี่ วันมีอาการทางเดินหายใจ
ไม่ว่าจะเป็นอาการ ไข้ไอเจ็บคอน้ำมูก

แล้วต่อมามีอาการเหนื่อยนะครับจากการ สังเกตการหายใจนะครับ
ก็ขอให้รีบปฏิบัติตัวโดยการไปรับการตรวจ
รักษาที่โรงพยาบาลใกล้บ้านโดยเร็วนะครับ
ซึ่งถ้าหากมาช้าเกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงก็มีโอกาสเสียชีวิตได้
เพราะฉะนั้นไม่ประมาทกาศอย่าตกนะครับ

ต้องยกสูงด้วยนะครับช่วงนี้
ท่านผู้ชมครับกรณีผู้เสียชีวิตรายที่หกสิบสองจากโควิดสิบเก้าในไทยนะครับ
แล้วไปใช้บริการร้านอาหารกึ่งผับบาร์ที่ชื่อกรูฟอีฟนิ่ง
ทางเพจของร้านได้โพสต์ข้อความแจ้งแบบนี้นะครับ
บอกว่าขอแจ้งลูกค้าทุกท่านโปรดทราบ
สืบเนื่องจากร้านที่ต้องหยุดให้บริการในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้า
เป็นผลมาจากข่าวผู้เสียชีวิตรายนี้
เป็นลูกค้าที่มีประวัติมาใช้บริการที่ร้าน ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหก
ในช่วง ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
มาใช้บริการพร้อมกับเพื่อนสามคนที่โต๊ะหมายเลขแปดสิบ
แล้วก็มีวงเล็บบอกว่าทางร้านได้แจ้งกับเพื่อนผู้เสียชีวิตแล้ว
ทางเพจของร้านบอกว่าวันนั้นผู้มาใช้บริการที่ร้าน
มีประมาณทั้งหมด ห้าสิบถึงแปดสิบ คน
มสองห้าหกสี่มีทีมแพทย์เข้ามาตรวจหาเชื้อกับพนักงานทุกคน
ผลจะออกวันที่สามมกราคม และทางร้านรวมถึงทีมงานได้ให้ข้อมูลที่ถูกต้อง
กับทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้ว
ขอให้ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการวันดังกล่าว
สังเกตตัวเองหากมีอาการให้ไปพบแพทย์

และทางร้านจะปรับปรุงร้านตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่
โดยจะปิดร้านถึงสี่มกราคมเพื่อทำความสะอาดและฆ่าเชื้อภายในร้าน
แก้ไขก๊อกน้ำให้เป็นระบบเหยียบ เพิ่มจุดล้างเจลแอลกอฮอล์เพิ่มระยะห่างของโต๊ะนั่ง
ทางร้านขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย
และขออภัยลูกค้าทุกท่านเป็นอย่างสูง หากท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามทางเพจได้ทันทีนะครับ